สนับสนุนโดยมองเฟลอน้ำแร่รสชาติดีที่เชฟระดับนานาชาติแนะนำ
ขอบคุณไทยรัฐค่ะสำหรับรางวัลคนบันเทิงไทยแห่งปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
มารีญาเข้าใจว่าได้รับรางวัลนี้เพราะว่าเราได้ออกมาแสดงจุดยืนของตัวเอง
แต่มาริยาก็รู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่ออกมาแสดงจุดยืน
มาริยาก็เลยขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นของตัวเอง